ไปดูอีกหนึ่งปฏิบัติการใหญ่ที่หาดใหญ่กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจเขาใช้ปฏิบัติการที่ชื่อว่าปิดประตูตีแมว
แมวที่ว่าเนี่ยคือแก๊งเด็กแว้นค่ะที่มาซิ่งรถป่วนเมืองจริงเขาเคยจับไปรอบนึงแล้วนะคะ
แต่ช่วงหลังเนี่ยกลับมารวมตัวกันแล้วก็ซิ่งแว้นกันอีก
คราวนี้เนี่ยตำรวจไล่จับกันปิดหัวปิดท้ายเลยนะคะก็จับมาได้สามสิบกว่าคนเลยค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ที่ตำรวจฝ่ายป้องกันและปราบปรามสภหาดใหญ่
กลางเมืองหาดใหญ่เลยวัยรุ่นหลายคนเลยนะคะ
ขี่รถหนีสุดชีวิตเลยไม่ให้ถูกจับ
แต่ก็ไม่รอดหรอกค่ะตำรวจเขาก็จับได้เนี่ย
มีวัยรุ่นคนหนึ่งนะขี่หนีสุดชีวิตแบบตัวปลิวเลยจริง
แล้วก็ร้องไห้ด้วยนะระหว่างที่ตำรวจขี่มอเตอร์ไซค
เนี่ยคนนี้เลย มอเตอร์จนตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์มาตีคู่ได้
เขาก็ยังหนีหนีแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยบอก
ผมผมผิดไปแล้วผมสำนึกผิดแล้ว

ดูสิคือหมีสุดตัวร้องไห้ด้วยอะ

เพราะคุณทำไม่อยากถูกจับไง เออ
ชาวเน็ตเขาก็แห่แชร์คลิปกันนั่นแหละ
สุดท้ายนะคะก็รวบตัวได้ทั้งหมดเนี่ยสามสิบคน
ยึดรถได้สามสิบสองคันเป็นผู้ชายยี่สิบสองคนผู้หญิงอีกแปดคนค่ะ

ก็ถูกนำตัวส่งสภหาดใหญ่ตรวจสอบประวัติ

ตำรวจแจ้งข้อหาเบื้องต้นไปคือ

พันตำรวจตรีเฉลิมพลรุ่งรัฐสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.หาดใหญ่บอกว่า
เปิดปฏิบัติการพิเศษปราบรามกลุ่มรถซิ่ง
หลังจากที่กลับมารวมตัวอีกครั้งในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์

แล้วมันเป็นเวลาที่คนอื่นเขากำลังหลับฝันดีไง
แว่นกันแบบลั่นเลยอะลั่นถนนอะ
คือมารวมตัวกันบนถนนสายท่าท้อนชานเมืองหาดใหญ่

รวมกลุ่มกันบนถนนราชอุทิศแล้วก็แข่งขันกัน
นี่คือเส้นทางปกติที่เขามักจะมารวมตัวกัน
ตำรวจเนี่ยศึกษาเส้นทางมาเรียบร้อยปุ๊บ
วางแผนปิดประตูตีแมวไล่ต้อนเลยค่ะ
ปิดหัวปิดท้ายก็เลยจับมาได้เนี่ยแหละค่ะ
ชาวบ้านย่านเขตแปดบอกเลยนะว่าเดือดร้อนมาก
กลุ่มเด็กแว้นเนี่ยชอบรวมตัวกันมาขี่รถซิ่ง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
มากที่สุดส่งเสียงดังลั่นไปหมดเลย
ขอให้ตำรวจช่วยปราบรามอย่างต่อเนื่องด้วย
แล้วคุณดูเด็กมันเด็กเยาวชนทั้งนั้น
แล้วพอถูกจับทีก็หายไปทีนึง

เนี่ยมันจะต้องแก้ไขยังไงหรือเปล่าเรื่องนี้ก็เหมือนกัน
เพราะว่าเหมือนจับทีจริงจังทีหายที
พอถูกปล่อยตัวออกมาอ้าวเอาอีกแล้วซิ่งกันอีกแล้ว